คุณผู้ชมฮะใครว่าอาหารกลางวันนักเรียนให้น้อย
ต้องไปดูโรงเรียนนี้โรงเรียนนี้เลิศมากคุณ

เฮ้ย มันขนาดนี้เลยเหรอดิฉันเข้าใจว่างบ ยี่สิบเอ็ด บาท
คงได้แค่แบบว่าเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วไม่มีผักแล้วก็ฝรั่งชิ้นหนึ่งแบบนี้

ถาดหลุมให้หลุมเดียวกินหลุมเดียวพอแต่นี่ให้ทุกหลุม

มีพายมีโอ้โหน้ำจ้มน้ำจิ้มอาจารย์ครบ
งบยี่สิบเอ็ดบาทอุดหนุนจากรัฐบาล
คุณโรงเรียนนี้ต้องบอกก่อนเป็นตัวอย่างที่ดีมากฮะ
นี่โรงเรียนแห่งนี้ชื่อโรงเรียน

โรงเรียนบ้านเพชรน้ำพึ่ง ใช่ค่ะ เออบ้านเพชรน้ำพึ่ง
คุณครูแม่ครัวช่วยกันเอาวัตถุดิบมาจัดเตรียมอาหารให้โรงให้กับนักเรียนนะคุณนะ
นี่น้องตั้งแต่อนุบาลถึงป หก กว่าร้อยชีวิตได้ลิ้มรสอาหารกลางวัน
ที่เต็มอิ่มไปด้วยทั้งคุณภาพ ทั้งเต็มถาด คุณ
ดิฉันเชื่อว่าดีต่อสุขภาพด้วยเพราะขนาดเมื่อกี้
ขนมปังหน้าหมูหน้าไก่เขายังทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันเลย
เออนั่นสิฮะนี่คุณผู้ชมฮะ
เราไปพูดคุยกับคุณครูคุณครูเด็กได้กินแบบนี้เป็นประจำจริงหรือเปล่า

ครูบอก ไม่เลย มันขึ้น อยู่กับการ บริหารจัดการ นะ ที่ เราใช้ วัตถุดิบที่ได้รับการสนับสนุน
บริหารอะไรบ้างล่ะฟังเสียงคุณครู
เดี๋ยวจะบอกเลยว่าคุณครูจะมีความสุขแค่ไหน

เด็กนักเรียนมีเป็นร้อยไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง
เรามีงบสนับสนุนจากผู้สนับสนุน
ส่วนผักเผือกเนี่ยวัตถุดิบเนี่ย
มีผักมีวัตถุดิบของโรงเรียนปลูกไว้เองเลี้ยงไว้เอง
สอง ผักวัตถุดิบของผู้ปกครองที่เอามาสนับสนุนให้
และ สาม ผักและวัตถุดิบหมูไก่อะไร

มาพร้อมก็เลยจัดสรรได้เป็นอย่างดี

เมื่อเห็นเด็กมีความสุขฟังเสียงคุณครูนะฮะ
หลักเลยคือครูแค่อยากให้เด็กๆเขามีกำลังใจ
อยากมาโรงเรียนทุกวันไม่อยากขาดเรียนค่ะ
เพราะว่าเด็กโรงเรียนบ้านเพชรน้ำพึ่ง
ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในครอบครัวที่มีฐานะยากจน
ผู้ปกครองต้องทำงานตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น

เพราะฉะนั้นมื้อกลางวันที่เด็กๆเขาต้องรับประทานนะคะ
ครูก็เลยอยากให้เป็นอาหารมื้อที่ดีที่สุด

สุดยอดจริง ค่ะ ดังเลยอะ โอ้โหนี่โรงเรียนแห่งนี้

งบมาได้นะยี่สิบเอ็ดบาทนะคุณนะ
แต่มันมีส่วนอื่นผักปลูกเองวัตถุดิบหาเองเลยนะคุณ
เด็กก็เลยมีโภชนาการที่ดีแบบนี้

นี่มาดูตัวอย่างของเรียนแห่งนี้
อยู่ที่อำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีนะ

ยอดนะนี่เด็กก็จะยิ้มแบบนี้แหละ

คือเราเสนออาหารกลางวันแบบว่าอะไรนะเสียหายไป